วงการผ้าเหลืองได้ร้อนอีกแล้วนะคะคราวนี้คนที่ถูกกล่าวหาเป็นถึงระดับเจ้าอาวาสวัดป่าชื่อดัง
เขาบอกว่าเจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ยนะทักแชทในเฟซบุ๊กไปคุยกับหนุ่ม
คุยกับผู้ชายหลายคนเลยล่าสุดเนี่ยเป็นนุ่มอายุสิบแปดค่ะ
เขาบอกว่าตอนแรกก็ทักไปคุยเรื่องของธรรมะ คุยไปคุยมาสักพักชวนไปทำอะไรอะไรกันมะ อืม
แล้วข้อความเนี่ยเขาบอกโอ้โหสิบแปดบวกเลย
แชทข้อความบางส่วนเนี่ยเพจแม่ทัพลิงเขาเอามาโพสต์ไว้นะคะ
เป็นการพูดคุยระหว่างเจ้าอาวาสวัดสายป่ากับโยมที่เป็นผู้ชาย
แชทแรกมาแบบเบาก่อนบอกว่าคิดถึง
หลังจากนั้นถามว่าแข็งไหมครับ
อาจจะหมายถึงแข็งแรงแบบสุขภาพแข็งแรงหรือยังไง
จนกระทั่งแบบช่วยปลุกหน่อยอะไรอย่างนี้
ทำอะไรอาบน้ำคุณผู้ชมอ่านเอาแล้วกันเนอะดิฉันไม่รู้จะอ่านยังไงดี
ทำไมถึงกล้าขนาดนี้นะ
ค่ะส่งมาแบบรัวไม่หยุดแล้วลองดูดูจากภาพแชทอะก็เห็นว่าส่งมาฝั่งเดียว ครับ
จะให้ทำอะไรครับอยากให้จุดจุดเหรอครับนู่นนี่นั่นโน่นหลัง
หลังนี่เริ่มถึงขั้นวนเวียนเข้าไปสิบแปดบวกหนีใดปลดปล่อยไหมอยากให้ช่วยไหมยังไง
จนสุดท้ายบอก ขอ มีขึ้นให้อ่าน เนี่ยขอขอจับได้ไหม ลองไหมขอใช้ปากได้ไหมอะ อืม
คือเอาเป็นว่าสิ่งที่พระรูปนี้เขาทักมาคุยกับชายหนุ่มคนนี้เนี่ย
มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วนะ

ส่งของให้เลย ส่งภาพของลับไปให้เลย

ก็นี่ไงคะแต่วันนี้เราได้คุยกับเขานะได้คุยกับเจ้าตัวนะ

ทั้งคู่เอาไปคุยกับหนุ่มวัยสิบแปดปีก่อนดีไหมคะ

คือพระรูปนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย
เอาขออภัยน้องคนนี้อยู่ที่จังหวัดน้องคาย

คือน้องเป็นคนชอบศึกษาเกี่ยวกับธรรมะ
แล้วก็แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะในเฟซบุ๊คเป็นปกติอยู่แล้ว

ต้นปีที่แล้วพระรูปนี้ทักแชทมาขอเป็นเพื่อน

หลังจากนั้นก็เลยมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับธรรมะอย่างเดียวเลยนะ

ไม่เคยเจอหน้ากันแม้แต่ครั้งเดียวก็คุยเรื่องธรรมะแบ่งปันกันไป
ผ่านไปหนึ่งปีพระชวนให้ไปหาที่วัด
ไปทำบุญที่นั่นที่นี่น้องบอกน้องไม่ไป

เวลาพระมีกิจนิมนต์ที่หนองคายก็จะชวนน้องบอกให้ออกมาหาอัตมาหน่อย

หลังพระก็เลยทักมาแนวนี้เลยค่ะ
เริ่มแบบลามกอนาจารย์สิบแปด
น้องบอกน้องถึงขั้นส่งเรื่องร้องเรียนไปให้สื่อมวลชน

แล้วก็รู้มาว่ามีผู้ชายหลายคนถูกพระรูปนี้
ส่งข้อความหาในลักษณะแบบนี้แถมเสนอเงินให้ด้วย
ครั้งละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทแลกกับภาพถ่ายวาบวิวสยิวสยิวอะไรแบบนี้ค่ะ
เห็นว่าท่านเป็นพระผู้ใหญ่นะครับท่านแอดเฟซผมมา
แต่ทีนี้ท่านก็มาสนทนาธรรมะครับในช่วงแรก
แต่พอช่วงหลังมาท่านก็เริ่มชวนคุยในเชิงทางลามกขึ้นมานะครับ
แล้วหลังมาท่านก็เริ่มส่งรูปอาณาจารย์ของท่านนะครับมาให้ผมดู
เชิญชวนให้ไปมีอะไรด้วยอย่างนี้ครับว่างไหมคือ ประมาณว่าให้ช่วยตัวเองให้ดูอย่างนี้นะครับผม
ทักมาครับแต่ผมจะเข้าไปอ่านเฉยแต่ไม่ได้ตอบครับ
ทักมา ในทำนองเวลาที่ท่านมีกิจที่ท่านจะทำอย่างนี้ครับ
ท่านจะทักมาแล้วก็ส่งรูปท่านมาอย่างนี้นะครับ พอท่านเสร็จกิจตรงนั้นปุ๊บ
ท่านก็จะรีบลบแชทลบรูปอะไรทิ้งไปหมดเลยค่ะ นี่คืออะไร
จิตในที่นี้อาจจะเป็นการช่วยตัวเองมาเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเองด้วยนะครับ
เพราะว่าท่านก็เป็นพระครูนะครับ เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่อีกองค์หนึ่งด้วยนะครับ
คือเรื่องแบบนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นกับพระชั้นผู้ใหญ่เลย
คุยกับผู้เสียหายแล้วเราก็ต้องไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ตามหาจนเจอค่ะเป็นพระอยู่ที่วัดในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เป็นเจ้าอาวาสก็ได้คุยเจ้าอาวาสบอกแบบนี้
อาตมาเป็นเจ้าอาวาสวัดมาสิบปีแล้วนะ บวชมายี่สิบสี่พรรษา
ข่าวเนี่ยอัตมาก็รู้เรื่องแล้วแต่อัตมาไม่ขอพูดอะไรมากละกัน
ขอพูดอย่างเดียวว่าที่เห็นในแชทนั้นไม่ใช่อาตมา
ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่อาตมา
เชื่อว่าอัตมาถูกกลั่นแกล้งจากผู้ไม่หวังดี ยอมรับว่ามีการทำใจมาบ้าง
ก่อนหน้านี้แล้วว่าสักวันจะต้องมีเรื่องราวแบบนี้

แล้ว ลักษณะนี้ ก็ถามว่าจะเอาเรื่องอย่างบ่ เรื่องบันทึกประจำวันบ่บ่ละ พอแล้ว ก็ให้มันแล้วไป

บาทเจ้าของซะติดปัญหา ก็ไม่รู้ ยุติยังไงพระอาจารย์ พระอาจารย์คิดว่าโดนกลั่นแกล้งไหมหรือยังไง
ลักษณะนั้นแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร

สู้ไป
คือตอนนี้ถ้าออกข่าวเราก็เสียแล้ว

หรือเจ้าไม่เชื่อกรรม เท่านั้นแหละ
ลูกศิษย์ลูกหาก็ออกมายืนยันเหมือนกันนะคะว่า
หลักฐานที่เห็นในแชทไม่เห็นหน้าเจ้าอาวาสด้วยซ้ำ

ว่านี่คือเจ้าอาวาสเดี๋ยวนี้เฟซบุ๊กอะ
ใครจะทำเฟสปลอมเฟสอวตารเอารูปใครไปใช้ก็มีเยอะแยะ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริง
อันนี้ลูกศิษย์บอกแบบนั้นนะคะ

มันก็คิดได้ในมุมที่ว่าสมมุติถ้าในมุมของของผู้ที่เขาเป็นระดับเจ้าอาวาส
หรือเป็นพระเนี่ยนะหรือคนทั่วไปก็แล้วแต่เนี่ย
เรากล้าคุยกับกับใครสักคนหนึ่งแบบนี้หรือเปล่า

ซึ่งในยุคนี้สมัยนี้ก็รู้มันมันแคปมันอะไรพวกนี้ตลอด

จะได้ตามหาให้เจอเลยว่าใครมันกันแกล้ง
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็มีการแกล้งกันอีกใช่ไหม ใช่ค่ะ